แต่ว่าความสามารถเนี่ยไม่เล็กตามตัวเลยนะคะ
ช่วงนี้บอกเลยว่าการรีวิวสินค้าเป็นที่ฮิตฮอตมากเลย
เด็กพวกนี้แหละมีความสามารถนะคะทายาทคนบันเทิงทั้งนั้นเลย

บอกเลยว่าลีลาเนี่ยไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนะ
คนแรกกระโดดโลดเต้นขนาดนี้โชว์ความสดใสขนาดนี้
โนล่าจ๊ะโนล่าจ๋า
ลูกสาวตัวจิ๋วค่ะของคุณแม่เจนนี่นี่แหละ
ตอนนี้บอกเลยนะคะเราก็จะเห็นเนี่ยเธอโตขึ้นเรื่อย

ที่สำคัญช่างพูดช่างเจรจาช่างถามด้วยนะ

สเต็ปมันอยู่ในหัวใจเต้นเก่งด้วยนะคะ

พี่ป้าน้าอาเนี่ยบอกเลยว่าเอ็นดูมาก
แปลงตัวเป็นนักรีวิวซะหน่อย
เป็นนักรีวิวนักชิมสักหน่อยนะคะ
ดูจากอาการแล้วเนี่ยถ้าทางรสชาติจะอร่อยมากเลยนะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงว่าน้องโนล่าเนี่ย
จะบอกว่าอร่อยหรือเปล่าไปฟังค่ะ
อะรีวิวอีก รสชาติดีไหมคะ รสชาติดีไหมดี รสชาติ รสชาตินมนมป่ะ เชื่อแหละว่าอร่อย
อร่อยอร่อยอย่างนั้นเลย

คุณแม่เขาก็สรรหาจัดให้นะจ๊ะ
ไปต่อดีกว่านะคะกับน้องปาลินค่ะ
คนนี้บอกเลยว่าแสบซวงถึงใจจริงๆ

เรื่องของกินขนมนมเนย
ต้องยกให้คนดูโอ้ย

แล้วบอกเลยนะคะว่าลูกค้าที่จะให้แม่เป้ยรีวิวของกิน

ดูลีลาซะก่อนนี่ขนาดภาพนิ่งนะ
เรายังรู้สึกเลยว่ามันต้องอร่อยแน่

ไม่ใช่แค่ของกินที่น้องปารินเขาชอบรีวิวนะคะ

นี่รักสวยรักงามเหมือนคุณแม่เลย

ทาขาวสักหน่อยกลัวไม่รู้ว่าทาแป้ง

คลิปนี้เหมือนเขาจะรีวิวนะทาแป้งก่อนไปโรงเรียน

โอ้ย ขนาดฟันยังน่ารักเลยลูกเอ้ยนะคะ
พิสูจน์ด้วยเลยว่าตัวเองเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะ
เป็นยังไงคะพี่คะสวยไหมคะ

น่ารักให้ทำปากจู่ด้วยสุดๆเลยนะจ๊ะเจ้าปาลินเนี่ย น่ารัก
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอปิดท้ายนิดนึงแล้วกัน
ตัวจิ๋วน้องเมย่า ปังไม่ไหว

คนนี้แหละเจ้าของวลีเด็ดปังไม่ไหว

และตอนนี้น้องเมย่าเนี่ยเขามีงานแสดงแล้วนะ
ด้วยความที่แบบว่าช่างพูดช่าง โอ้เดินช้อปปิ้ง
ช่างเจรจาเหลือเกินลูกเอ้ยนี่บอกเลยนะ
เป็นดาวตัวน้อยในวงการได้แบบสบายเลยนะคะ
น้องเมย่าเนี่ยบอกเลยว่ารีวิวมาทุกสิ่งค่ะ
เค้กขนมปังตุ๊กตาเครื่องสำอางคุณผู้ชมค่ะ

เออเดี๋ยวไปดูน้องเมย่าเขารีวิวหน่อยค่ะ

ปังไม่ไหว
สอนโหลดบิลเตอร์นะคะ กดที่มันเป็นที่ส่งนะคะ แล้วก็แล้วก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ
แล้วก็กดตรงนี้ค่ะวันที่ถ่ายนะคะ
แล้วก็เจอเลยค่ะก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อย
แล้วก็หยุดทุกคนแล้วก็กดตรงที่มันเป็นสีขาวนะคะ
ที่มันเป็นตรงกล้องแล้วเราก็กดไว้เลย

รบกวนตามล่ามนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฟิลเตอร์หน้าดำแบบนี้เขากำลังฮิตเหรอ

อยากจะให้ทีมงานตัดภาพขึ้นมาว่าตอนแบบเรียนออนไลน์อารมณ์มันคนละอย่างเลย
แม่ย่าจ๋าเล่นออนไลน์โอ้โหหน้าบึ้งทันที

ดีดขึ้นมาเลยนะคะ ก็น่ารักดีเด็กวัยนี้ค่ะสดใสสมวัยต้องเล่นเล่นแต่ว่า
เมื่อสักครู่ถ้าเป็นดิฉันพูดไม่ได้แล้วนะพูดยาวมาก
คือพูดแบบว่าคนต้องฟังนะพูดไปเรื่อย
คุณผู้ชมแล้วน้องเก่งมากจริงมีความสามารถมากนะครับ
อยากมีลูกจังเลย ตกใจตกใจ น่ารัก
แต่ครอบครัวเขาสนับสนุนน้องเต็มที่นะคะ
พวกเราเอฟซีก็ติดตามน้องตลอดไปนะจ๊ะ